คุณผู้ชมจากเหตุการณ์ที่มีคลิปเหตุการณ์โชเฟอร์รถตู้
เดินตามไปตบหน้าผู้โดยสารผู้หญิง

เขาบอกว่าเขาอ้างว่าถูกผู้โดยสารด่าพ่อแม่
แต่ผู้โดยสารเขาบอกว่าเขาโทรศัพท์คุยกับเพื่อน

แต่อยู่ดีเนี่ยเดินไปตบหน้าแบบนี้ฮะ
โอ้โหเป็นผู้ชายตัวใหญ่มากนะ
ภาษาบ้านฉันหูหาเรื่องค่ะ

มันเห็นพฤติกรรมของคนขับคนนี้ได้ชัดเจนมากเหลือเกินนะครับ
ตำรวจโรงพักประตูน้ำจุลาลงกร
ก็สอบสวนนายมานะหรือว่าในจอร์ดนี่แหละนะฮะ
มานะนำเงินอายุสามสิบห้าปี
เขาเป็นคนขับรถตู้สายกรุงเทพลบบุรี
ทนกระแสกดดันไม่ไหวสิครับ

เดินไปตบหน้านางสาวนัทธมนต์นวลสารเป็นพยาบาล
ก็โดยสารมากับรถตู้ที่เขาขับ
เหตุเกิดที่แถวป้ายรถเมลหน้าห้างแถวรังสิตที่ปฐุม
กล้องก็บันทึกภาพชัดเจนทีเดียว
จอร์ดพอมอบตัวเสร็จก็บอกว่า
วันเกิดเหตุผู้โดยสารก็ขึ้นรถตู้มาจากวังน้อย

ผู้โดยสารนั่งเบาะหลังข้างประตู
เมื่อผู้โดยสารขึ้นมาบนรถก็มีการคุยโทรศัพท์อยู่กับเพื่อนนะครับ
แล้วเขาได้ยินเหมือนกับว่าผู้โดยสารคนนี้ด่าพ่อแม่เขา
ค่ะแต่จำไม่ได้ว่าด่าอะไร
แต่ได้ยินว่าด่าพ่อแม่เขาแต่จำไม่ได้ว่าด่าว่าอะไร
เขาว่าอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นคนความจำสั้น
จากนั้นพอจอดรถปุ๊บถึงหน้าห้าง
เดินลงไปถามว่ามาด่าพ่อแม่ทำไม
ผู้เสียหายก็บอกว่าฉันไม่ได้ด่าฉันไม่ได้ทำอะไร
แต่คนนี้ก็ไม่ฟังก็ตบหน้าไปหนึ่งที
บเสร็จปุ๊บเดินขึ้นรถแล้วขับออกไป
พอเห็นว่าเอาเป็นข่าวเริ่มดัง
พี่ชายก็ประสานตำรวจให้ไปจับกลุ่มตัวที่บ้าน
แต่ว่าตนเองก็เลยเดินทางมามอบตัวเอง

ตำรวจก็แจ้งข้อหาร่วมกันข้อหาทำร้ายร่างกาย
ให้ได้รับอันตรายแก่กายนะฮะ

ไปหาข้อมูลไปที่วินรถตู้ของนายคนนี้ในจอร์ดเนี่ย
เขาอยู่คิวรถตู้แถวรังสิตนะคุณผู้ชม

ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าห้างแล้วก็มีวินสายนั้นสายนี้ไปจอดอยู่
ไปพูดคุยกับนายวุฒิชัยนินยานเป็นนายท่ารถตู้
ก็รู้จักกับนายจอร์ดคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
นี่คนนี้ในท่าโอ้โหเข้มทีเดียวนะ
ในท่าบอกว่าจอร์ดเนี่ยเป็นโชเฟอร์รถตู้มาหลายสายก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมาขับสายนี้เคยไปขับวินเพื่อนเขามาก่อน
แต่ว่าพฤติกรรมของเขาไม่ดี

คือใครพูดอะไรไปก็เหมือนจะโมโหอารมณ์ไม่ดีมีเรื่องกันไปหมดเลย

เพิ่งจะกลับมาขับรถตู้วินนี้ได้ไม่ถึงเดือน
ปกติในจอร์ดจะเป็นคนชอบพูดคุยเล่นกับคนอื่น
แต่พอคนไปคุยเล่นด้วยมากเข้ามากเข้า
โมโหเริ่มไม่พอใจบ่อยครั้ง
ลักษณะบอกว่าเหมือนคนสติไม่ค่อยดี
จนกระทั่งไม่มีใครกล้าไปคุยไปเล่นหยอกล้อด้วย

ก่อนที่จะถามว่ารับมาขับทำไม
มีใบขับขี่หรือเปล่า

ตรวจสอบกันยังไงถึงขับมาให้รับมาขับรถตู้แบบนี้นะฮะ
จอร์ดเนี่ยมักจะขับรถเปลี่ยนวินไปมาเรื่อย

พอขับวินนี้ไม่ดีก็เปลี่ยนไปขับวินอื่นต่อ

เพราะว่าพฤติกรรมไม่ค่อยดีกับผู้โดยสารนี่แหละนะฮะ

ก็จะไม่รู้ประวัติก็ขับได้ต่อนะฮะ

นักข่าวเราก็ไปถามบขศซึ่งเป็นต้นสังกัดรถร่วมอันนี้นะครับ
ก็สั่งปรับผู้ประกอบการ ห้าพัน
แล้วก็สั่งพักรถคันนี้เจ็ดวัน
และให้ผู้ประกอบการเลิกจ้างในจอร์ดคนนี้เลยนะครับ
แล้วห้ามผู้ประกอบการรถตู้วินใดรายใด
รับในจอร์ดเข้าไปทำงานอีกเด็ดขาดนะครับ
เพราะพฤติกรรมนี่โอ้โหไม่เหมาะสมนะ

หูแว่วแล้วถ้าเกิดว่าไม่ใช่แค่ตบล่ะ
ถ้ามีอาวุธล่ะครับโอ้โหไม่อยากจะคิดเลย
ถ้าเกิดถึงชีวิตล่ะมันเอาคืนไม่ได้นะ
แต่ว่าสองคนนี้เขายังไม่เจอกันนะผู้ก่อเหตุแล้วก็คนที่ถูกตบเนี่ยนะคะ